เป็นไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กอยู่บนถนนมิตรภาพจังหวัดอุดรธานีมุ่งหน้าขอนแก่น
สุดสุดที่สุดก็คือคนที่ถ่ายคลิปแล้วพากไปด้วยเนี่ยอื้อหือ

ใกล้เขามากดิ น่ากลัวเกิดเขาคว่ำมาทำ ไงอะ โอ้ โห นี่ เอาเอาเอาเอาเอากูอยากรู้ใครจะเจ๋งกว่ากัน
อ้าวอ้าว

นี่เอาเอา
เอาจนได้ เอา

เอา เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเจอบีเอ็ม เอ้ยโอ้ย โอ้ย เอาละ ปั๊บ เอ้ยโอ้นิดเดียว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้

เรื่องนี้อาจจะไม่ลุ้นขนาดนี้ก็ได้ แล้วเออมันมันดีมัน

คุณผู้ชมจะเห็นว่าหลายจังหวะมากนะคะ

โอ้โห คนถ่ายคลิปนะคะเสียงผู้หญิงที่ได้ยินบอกว่าอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้นั่นน่ะ
คือนางสิริพรอังสุวรอายุ สามสิบเอ็ด ปีนะคะ เธอบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยสาม

ก่อนเกิดเหตุเธอบอกไม่รู้เหมือนกันว่าสองคันนี้เขามีเรื่องอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า
เพราะตอนเธอขับมาถึงบริเวณนี้เนี่ยก็เห็นรถบรรทุกคันหนึ่งขับแซงรถเธอขึ้นมา
คราวนี้ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะเบียดกันไปบี้กันมาพยายามปาดหน้ากันไปมา
รถคันหลังอย่างที่เห็นทิ้งเวทีให้เขาสองคันเลย
ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้นะคะเพราะกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุแล้วตัวเองจะโดนลูกหลง
ถามว่าเรื่องนี้จบยังไงไปจบที่แยกไฟแดงค่ะ
สุดท้ายพอไฟเขียวปุ๊บรถทั้งสองคันก็แยกย้ายกันไป
ไม่ได้มีการลงไม้ลงมือหรือกระทบกระทั่งอะไรอีกนะคะ
บอกว่าตอนเกิดเหตุการณ์ลุ้นสุดเลย
กลัวมากว่ามันจะเกิดเหตุอุบัติเหตุหรือจะเกิดอะไรที่มันรุนแรงกว่านี้
อยากฝากทุกคนนะคะใช้รถใช้ถนนใจเย็นกันอีกนิดนึง
หายใจเข้าลึกอีกหน่อยนะคะ
เพราะทำแบบนี้เนี่ยนอกจากตัวเองจะเดือดร้อนแล้ว
คนอื่นที่เขาต้องใช้ถนนร่วมกับคุณเนี่ยเขาเดือดร้อนไปด้วย